มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะเรื่องวุ่นก็ต้องสืบสาวราว

เกิดที่ชนบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งมาเคาะประตูห้องของสาวคนรู้จัก
พอสาวเปิดประตูห้องให้ปรากฏว่าในห้องมีผู้ชายอีกคนอยู่
เกิดเป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกันสิฮะว่ามันเกิดอะไรกันนะฮะ
ส่วนคนที่มาเคาะห้องบอกว่าผมเคาะผิดห้องเคาะผิดห้อง
แต่มันทะเลาะกันไปแล้วและสุดท้ายมีการแทงกันปางตายด้วยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่ต้องมากู้ชีวิตของคนที่ถูกแทงนะฮะ

คนที่รู้จักเนี่ยก็มาช่วยปลอบกันนะครับ
บอกว่าทำใจดีนะใจดีสู้

โดยตำรวจสพดอนหัวร่อพร้อมกู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรี
แล้วก็กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐนะครับ
ก็ต้องยื้อชีวิตของนายอลงกรเนื้อนาอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เพราะว่าถูกผู้ชายอีกคนใช้มีดแทงที่ชายโครงใกล้ราวนมซ้าย
หนึ่งแผลมีเลือดไหลอาการสาหัสนะครับ
ภายในหอพักแห่งหนึ่งหมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำแล้วฮะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุมีนางสาวฟ้าอายุ ยี่สิบ ปีอยู่ในห้องด้วย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายอลงกรผู้บาดเจ็บ
ลงกรเป็นใครเป็นแฟนของพี่สาวเธอ

แต่ว่าพี่สาวไม่อยู่ไปส่งผ้าให้กับลูกค้า
เธอก็เลยนางสาวฟ้าเธอก็เลยให้นายอลงกร
เข้ามานั่งรอพี่สาวอยู่บนเตียงในห้อง
แต่ต่อมามีนายกอล์ฟอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งก็เป็นคนรู้จักกันแหละฮะมาเคาะห้อง

ทีนี้พอนายกอล์ฟเห็นว่านางสาวฟ้าอยู่กับนายอลงกรในห้อง
ก็บอกว่าเคาะห้องผิดขอโทษที
แต่ทีนี้ครับนายอลงกรซึ่งอยู่ในห้องก็ไม่เชื่อ
ก็ถามเฮ้ยไม่ได้เคาะผิดละมั้ง
หลังจากนั้นมันเกิดการมีปากเสียงทะเลาะกันและชกต่อยกันขึ้นฮะ
นายกอล์ฟคนที่เคาะห้องสู้ไม่ได้คุณ

ฟ้าบอกไงรู้ไหมบอกทั้งคู่จับไม้จับมือกันแล้วนะ

ขณะที่นายอลงกรเผลอหลังจับไม้จับมือกับนายก๊อฟแล้ว

มันมีมีดปลายแหลมปอกผลไม้วางอยู่บนหลังตู้เย็น
นายก๊อฟจ้วงแทงนายอลงกรจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับ
เขาเป็นเพื่อนกันไหม อ๋อ ไม่รู้จักกันเลย เหมือนเขาเข้าใจผิดอะพี่แล้วเขาเมาด้วยคนที่แทงอะ แล้วเขาเข้าใจผิดกันแล้วเขาก็เลยต่อยกันพอต่อยกันจบเสร็จปุ๊บแล้วเหมือน อีกคนนึงสู้ไม่ได้ก็เอามีดไปแทงเขาหน้าลิฟต์ อืม อ่านี่แหละฮะก็เป็นความเข้าใจผิดอะไรกันสักอย่างเนี่ยฮะ
ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสพดหัวร่อได้ติดตามจับกลุ่มนายกอล์ฟมือแทงได้นะครับ

สอบสวนก็รับสาภาพนะฮะโดยเขาอ้างบอกว่าจริงเขามาหานางสาวฟ้านี่แหละ
แต่เจอนายอลงกรผู้บาดเจ็บอยู่ในห้องก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกัน
ผมสู้ไม่ได้ถูกนายอลงกรบีบคอจนเกือบตาย
แต่ว่านางสาวฟ้ามาห้ามมาแยกออกจากกันซะก่อน
จังหวะนั้นนะผมยังแค้นอยู่ผมหันไปเห็นมีดวางอยู่บนตู้เย็น
ก็เลยคว้ามีดไปจ้วงแทงขณะที่นายอลงกรเดินหันหลังอยู่นะครับ
สำหรับอาการของนายอลงกรตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
หลังจากนี้ตำรวจจะต้องสอบสวนคนเจ็บอีกครั้งสอบสวนนางสาวฟ้า
สอบสวนผู้ก่อเหตุและสอบสวนพี่สาวของนางสาวฟ้าด้วย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในห้องแห่งนี้กันแน่นะฮะ
ใครเป็นใครก็ต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับ